แล้วก็มีการตามไปทำร้ายร่างกายกันที่โรงพยาบาลอีกแล้ว

ทีนี้เด็กนักเรียนม หก เขาไปทวงทวงค่าพนันบอลกับเด็กนักเรียนม
ก็เลยทะเลาะกันทะเลาะกันแล้วก็นี่แหละค่ะเกิดการต่อสู้กันและมีอาวุธมีดด้วยนะคะ
สุดท้ายเด็กนักเรียนมห้าถูกแทง แล้วก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
รุ่นพี่มหกไม่พอค่ะตามไปซ้ำที่โรงพยาบาลอีก

เมื่อเหตุการณ์สักครู่นี้อายุ สิบแปด ปีขึ้นไป แต่อันนี้ยังไม่ถึงนะ
เท่านั้นเอง เมื่อสักครู่ก็ถือว่าก็แย่แล้วนะ
ผู้บาดเจ็บถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีนะคะตำรวจก็รีบเข้าไปตรวจสอบ
พบผู้คู่กรณีเป็นนักเรียนม หก นักเรียนชื่อดังเมืองอุดรธานี
ถูกแทงที่ชายโครงด้านซ้ายมีบาดแผลที่มือขวาได้รับบาดเจ็บ
นอนอยู่บนเตียงห้องฉุกเฉินกับนักเรียนมห้าโรงเรียนเดียวกันเลย
ถูกแทงเหมือนกันที่แขนซ้ายและใบหูด้านซ้าย
ซุกตัวอยู่ในห้องศูนย์วิทยุกู้ชีพ
โดยมีวัยรุ่นชายกว่า สิบ คนแต่งเครื่องแบบนักเรียนโรงเรียนเดียวกัน
ยืนปิดล้อมห้องเอาไว้
ก็คือเด็กมหกอยู่ในการดูแลของแพทย์แล้ว
แต่เด็กมห้าถูกแทงเหมือนกันแอบอยู่แอบอยู่ในศูนย์วิทยุ
แล้วก็มีพี่มหกไปล้อมห้องเอาไว้ไม่ให้ออกมา

นี่แหละค่ะตำรวจก็เลยต้องเข้าไประงับเหตุก่อนนะคะ
แล้วก็สั่งให้ทั้งหมดเปิดทางให้เจ้าหน้าที่
นำตัวมห้าไปรักษาแผลที่ห้องฉุกเฉิน
อกจากนี้ยังพบนักเรียนมห้าโรงเรียนเดียวกันอีกหนึ่งคนด้วย
ถูกกลุ่มวัยรุ่นโรงเรียนเดียวกันรุมทำร้ายร่างกาย
ได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะคนนี้เข้าห้องฉุกเฉินเหมือนกัน
สรุปมีผู้บาดเจ็บสามคนจากกรณีมห้ามหกตีกันเนี่ยนะคะ
ทีนี้ก็ไปสอบสวนตำรวจไปสอบสวน
ทราบว่าก่อนเกิดเหตุนักเรียนมห้าไปบอกเพื่อนว่า
แค้นเพื่อนรุ่นพี่ม หก มาทวงเงินหนี้พนันบอลออนไลน์ แปดพัน บาท
มปลายเล่นบอลจะเกือบหมื่นแล้วนะคะแปดพันบาท
เยอะนะคะซึ่งเขาก็บอกว่าเขาไม่มีเงินจ่าย
พอถูกทวงอับอายขายหน้าขายหน้าเพื่อน แค้นนะคะ ขายหน้าเพื่อน
ทั้งสองคนที่บาดเจ็บเป็นนักเรียนม๕
ก็เลยวางแผนลวงรุ่นพี่ไปจ่ายหนี้ที่ค้างอยู่
บอกว่าถ้าพี่อยากได้พี่มารับเงินที่ผมติดพี่ไว้
อ่างเก็บน้ำบ้านจันทร์อำเภอเมืองอุดรธานี
พอรุ่นพี่คนนี้มาถึงฉวยโอกาสค่ะชักมีดแทงเลยนะคะ
ก่อนที่รุ่นพี่จะแย่งมีดแทงสวนกลับ
จนทั้งคู่ก็คือเด็กมห้าได้รับบาดเจ็บ
และกู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่ทีนี้ปรากฏว่าเพื่อนรุ่นพี่นะคะ
พอทราบข่าวก็คือเพื่อนของพี่มหกที่ถูกลวงไปเนี่ย
พอทราบข่าวว่าเพื่อนของตัวเองถูกลวงไปแทงแบบนี้
ก็เลยพาพวกอีกหลายคนไปรุมทำร้ายรุ่นน้อง
คนที่ก่อเหตุซึ่งไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
รวมทั้งเพื่อนรุ่นน้องอีกคนที่ได้รับบาดเจ็บ
ก็คือม๕ทั้งสองคนถูกรุมอีกทีหนึ่ง
เนื่องจากไม่พอใจที่ปกติแล้วก็รู้จักกัน
เล่นฟุตบอลด้วยกันแต่ทำไมถึงทำกับรุ่นพี่แบบนี้
เป็นการแก้แค้นกันเองตัดสินกันเอง
ผู้ปกครองนักเรียนที่ก่อเหตุทั้งสามคน
ไปพบตำรวจพร้อมกับแจ้งด้วยนะคะ
บอกว่าผู้บาดเจ็บทั้งสามคนปรับความเข้าใจกันแล้ว
กลับมาเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมก็คือคำว่าเพื่อน

แล้วก็เล่นฟุตบอลด้วยกันตอนเย็นขอไกล่เกลี่ยกันเอง
แต่ตำรวจบอกว่าคดีนี้เป็นคดีอาญานะคะ
ความกันไม่ได้เป็นการก่อเหตุในสถานที่ราชการด้วย
เมื่อนักเรียนทั้งสามคนออกจากโรงพยาบาลแล้ว
ตำรวจจะเรียกตัวมาสอบสวนและมีความจำเป็นจะต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
ช่วงนี้นะน้องเยาวชนไม่ใช่แค่เยาวชนหรอก
คือคนในสังคมรู้สึกจะอารมณ์ร้อนมากขึ้น
ใช้กำลังตัดสินปัญหาเพิ่มมากขึ้น

คุณผู้ชมจะเห็นไหมครับพอมีเหตุการณ์หนึ่งที่โรงพยาบาลเกิดขึ้น

แล้วก่อนหน้านี้ก็มีรุมทำร้ายกันที่โรงพยาบาลก็มีอีก
อันนี้น่าจะเป็นครั้งที่สองแล้วในรอบปี

ผิดทั้งเรื่องของทำร้ายร่างกายกันเองอีกนะฮะ